มาฆ่าล้างแค้นเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่ง
อิสราเอลในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี

นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนมีคนนึงนะรับสารภาพทั้งหมดเลย
บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงตามในคลิปเลย

แต่อีกคนนึงเขาบอกให้การภาคเศษ
ภาคเศษก็คือรับบางเรื่องปฏิเสธในบางเรื่อง
นายอียานโบคาวและนายโดเลฟซูอาเรส
ผู้ต้องหาชาวอิสราเอลสองคนที่ก่อเหตุฆาตกรรมเพื่อนร่วมชาติ
ถูกควบคุมตัวไปตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลเกาะสมุย

เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในตัวของผู้ต้องหาทั้งสองคน
จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวกลับมาที่สพบผุดค่ะโดยมีพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสุราธานีเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
พร้อมกับล่ามชาวอิสราเอลเข้าร่วมรับฟังด้วย
แล้วก็คอยสื่อสารกับผู้ต้องหาทีมสอบสวนเกลี้ยกล่อม
และรวบรวมหลักฐานสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ
ทำให้นายโดเลฟรับสารภาพก่อเหตุจริงให้การคร่าว
ก็คือในพฤติกรรมตามที่ปรากฏในคลิปซึ่งเป็นหลักฐานเขาพูดตรงกับในคลิปเลย
ส่วนนายอียานยังคงสงวนท่าทีอยู่นะคะให้การภาคเศษนะคะรับบางเรื่องปฏิเสธบางเรื่อง
วันนี้เองพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางไปที่เกาะสมุยในที่เกิดเหตุเลยเพื่อนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนค่ะ
ส่วนการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องตอนนี้สอบไปแล้วมากกว่าสิบปากนะคะ
ส่วนใหญ่และเป็นคนไทยส่วนคนต่างชาติยังไม่สามารถสอบปากคำได้
เนื่องจากล่ามภาษาอิสราเอลตอนนี้ยังไม่เพียงพอแล้วก็อยู่ระหว่างการจัดหาค่ะ
ทีนี้นอกจากตำรวจแล้วนะคะทีมข่าวต่างก็ลงพื้นที่ไปด้วย
รวมทั้งทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปที่ซอยเรเก้ เป็นย่านที่มีบาร์มากที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยค่ะ
พบว่าย่านนี้มีบาร์ของชาวอิสราเอลที่เป็นเจ้าของอยู่สองแห่งด้วยกัน
ในบาร์นี้นอกจากมีคนอิสราเอลเป็นเจ้าของแล้วก็ทำให้ชาวอิสราเอลมักจะเดินทางมาเที่ยวด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับแหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าของบาร์ซึ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะ
ต้องสงสัยลักษณะคล้ายกับคนร้ายทั้งสองคนเลย
ใช้บาสหน้ากากปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนไปดูบาร์ที่คนอิสราเอลมาเที่ยวหลายต่อหลายครั้ง
จนคนในย่านนี้จำได้เลยสองคนนี้มาอีกแล้วสองคนนี้มาอีกแล้วก่อนที่จะ
ลับไปและวันเสาร์ใช้รถคันที่ก่อเหตุมาวนดู

หลังจากนั้นเขาก็สังเกต
คนเดิมเนี่ยทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์
จนมาเห็นว่าทั้งสองคนปรากฏในข่าวค่ะ ขับมอไซค์ตั้งแต่ห้าทุ่มยันตีสองเลยประมาณหลายรอบอยู่ หุ่น อย่างนี้แหละ เขาก็ขับแต่เขาก็ปิดหน้าปิดตาใส่โม่งเขาก็ขับวนวนเหมือนกับเขาหาอะไรเขาจะรอสองวันเนี่ย คือมันไม่ติดเดียวใช่ไหมเขาก็จะรอดู เอ่อ ว่าเห็นไหมจน ตีสองเนี่ยเขาก็หาแล้วก็อืมขับมาทำอะไรครับพี่ อืมชะลอดูว่าจะ มี คนที่อยากจะได้ไหม
นอกจากนี้แหล่งข่าวรายนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย

บอกว่ามีลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างโวยวาย

ซึ่งคนในย่านนี้รู้พฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้ดี